เราก็จะเอาใจพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกหลานหน่อย
แม้ว่าช่วงนี้หลายโรงเรียนเนี่ยอาจจะต้องเรียนที่บ้านนะคะ
แต่บรรยากาศที่โรงเรียนเราก็มีมาฝากกันนะ
ไปดูหนูน้อยคนนี้ดีกว่าเขาทำกิจกรรมยามเช้า
อยู่กับเพื่อนหลายคนเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่เขาสิมีพฤติกรรมที่แตกต่างจากเพื่อนเป็นแบบไหนไปดูกัน
โอ้ย ตุ้ยนุ้ย
ไหวไหมลูก นะ เข้าใจว่าเช้าง่วง

โอ้โหอยากจะหลับนะตรงนี้

กำลังจะบอกเลยว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งแน่
ทำให้หนังท้องตึงหนังตาย่อนอยากจะพักผ่อนในทันใด

ค่ะ จะไม่ไหวแล้ว

อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเดี๋ยว จะรอดแล้ว ลืมตาเออเดี๋ยวจะรอดแล้ว ตา ลืมตาไว้
โอ้โห ไม่ไหวฉันหนาวฉันหนาว
คือคนข้างไม่แน่ใจว่าเป็นคุณครูหรือผู้ปกครองนะคะ

น้องได้ซบเอ็นไหล่นะคะแล้วก็คอยตบไหล่ตบบ่าตบขาตบตัวว่าสู้
ตื่นตื่นเถอะลูก ตื่นอย่าหลับอย่าหลับตื่นตื่นตื่น
เพื่อนเขายังตื่นกันเลยลูก อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ตื่นนะ ไม่ตื่นจะพากลับบ้านไปนอนเลยดีกว่า
เอาจริงนึกถึงตอนเด็กเวลานั่งสมาธิเขาจะมีสวดมนต์
นั่งสมาธิกันยามเช้าใช่ไหมช่วงนั่งสมาธินี่แหละ
เป็นช่วงเวลาที่ถอดวิญญาณ ถอดจิต จะได้กลับไป ล่องลอยเป็นช่วงล่องลอย